ไปเจอกับชายคุ้มข้างถือมีดเนา
แล้วก็มีตัวประกันด้วยบอกว่าอย่าเข้ามานะ
เดี๋ยวทำร้ายตัวประกันนะจะบอกให้
แล้วสิ่งที่เขาร้องขอจากการทำครั้งนี้มันคืออะไร
ไปดูกันเลยครับ ตัวนะ
มีดจับชายเป็นตัวประกันหนึ่งราย วันนี้เรามาพบปะเรามาพูดคุยเรามาเพื่อจะช่วยเหลือ

เอาข้าวเหนียว

เดี๋ยวมันอาจจะใช้เวลาทำนะครับทำไปแต่

เอาน้ำก่อนนะครับพี่เดี๋ยวผมมีน้ำให้

เอาลาบด้วยลาบ เอออยากมีโชคมีลาบไง เอาข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียว
แต่ภาพเหตุการณ์มันน่ากลัวนะคุณผู้ชม ดูดูดู ดู แต่คุณพี่เขาหิวจริงๆนะ
หิวสิเขาบอกว่าหิวเพราะว่าเขาน่ะตกงานจากโรคโควิดสิบเก้าที่มันระบาดอยู่
แล้วหิวมาก อยากกินอยากกิน ไปหา มาให้หน่อยไม่งั้นตัวประกันตายนะอยากกินลาบ
แล้วอยากกินอะไรบ้างอะ อะที่เราได้ยิน ลาบ ต้มแซ่บด้วย ลาบมีลาบ เหนียว
อูสดสดคล่องคอไส้ย่างก็ดีโอ้โหหอมแบบหอมเอาแบบแห้งเอาน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มก็ได้ และอย่าลืมน้ำเปล่าด้วยเอาแบบเย็นๆนะ ไม่เย็นไม่กิน อืม สดชื่น
แล้วต้องมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ขอสองกระติ๊บเลยเพราะหิวมาก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่นานครับสิบห้านาทีในการเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายอะ โอ้ย เนี่ยสุดท้ายนะครับก็เข้าประชิดตัว
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดสินใจแล้วในการที่จะต้องชิงตัวประกันออกมาให้ได้
แล้วก็สามารถทำได้อย่างต้องยังปลอดภัยไม่ต้องตกใจเอ้าไม่เชื่อดู
นี่คุณผู้ชมฮะสุดท้ายนี่ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเรียบร้อยโอ้โหมีมีมงมีไม้
หิวนะเนี่ย แรงเยอะเหมือนกันนะขนาดหิวนะ ดิ้นเป็นงูเหลือมเลย เอา ตกอกตกใจกัน
เพราะว่าเธอเหล่านี้เขามาเนี่ยนะฮะเป็นการซักซ้อมกัน
เอ้า คุณชนะ มาซ้อม
กำลังจะถามเลยว่าตกลงได้ข้าวเหนียวกับลาบยัง

โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปกินที่สภ.
แต่ว่าเนี่ยเขาซ้อมแผนฉุกเฉินของพี่ตำรวจสภเมืองตาก
ซ้อมเอาไว้ก่อนไงคือเขาต้องคิดการให้มันเป็นล่วงหน้า
ว่าเออเกิดเขามีคนเครียดแบบนี้ขึ้นมาจริง

เป็นตัวประกันแล้วอยากจะกินลาบขึ้นมา
ก็ลองทำแบบนี้แล้วนี่ส่วนนี้คืออะไรรู้ไหม
ไม่ใช่แม่ค้าลาบแต่ว่าเป็นประชาชนแถวนั้นที่เขาเห็นเหตุการณ์

ก็น่าตกใจอยู่อะคุณ
เออชาวบ้านเข้ามาดูด้วยความระทึกเลย
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วย

พอจับกันไปแล้วคุณตำรวจไปอธิบายให้ฟังว่า
ป้าใจเย็นอันนี้เหตุการณ์สมมุติ